คุณผู้ชมครับจอดมอเตอร์ไซค์ติดไฟแดงอยู่ดี
รถเก๋งที่อยู่ข้างหลังจะมาไถมาทับมาดันเขาออกไป
เกือบตายครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูคลิปกันก่อน

พี่พี่ออกก่อนออก
ก่อน
ไม่เป็นไรพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปชนนู่นนี่ ไม่เป็นไรพี่ผมถ่ายวิดีโอเอาไว้
เนี่ยมันมาแล้วมาชนตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มไปอะ อืม

วิ่งหนีอะ ผมไม่ ขับเขาเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ทำไม
ขยับเลยอะ

เขามาจากไหนไม่มีใครรู้

แต่ที่แน่เมื่อกี้ผมตาไว
ผมมองผ่านกระจกเข้าไปผมเห็นสดือเขา

เขาขับรถไม่ใส่เสื้อครับคุณสุประโชค

เนี่ยฮะเนี่ยครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูไปนะผมจะเล่าให้ฟัง

ในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์มาจอดติดไฟแดงอยู่

โรจนะขาออกพระนครศรีอยุธยา
จากนั้นนะรถเก๋งก็ชะลออยู่ด้านหลัง
แล้วทำยังไงก็ไม่รู้ก็ขยับขึ้นมา

จนกระทั่งคนขี่ต้องหนีตาย

พยายามเคาะกระจกเรียกคนขับรถเก่งนะครับ

แต่ผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

หรือไม่สนใจก็ไม่รู้ก็ปล่อยให้รถพ่วง

ออกจากแยกไปจริงมันไฟแดงอยู่นะ

ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วรถเนี่ย
ขึ้นไปชนรถฟอร์จูเนอร์อีกทีหนึ่งเลย

คนขายโดนัทอยู่ที่แยกนี้

เกิดขึ้นวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
โมงเช้าได้เห็นรถเก๋งเนี่ย

จากนั้นคนขับก็เหมือนพยายามจะหนี

ก็ถอยลงมาจากฟุตบาทแล้วก็ขับรถ
หนีไป รายงานข่าวบอกว่า

คนนั้นน่ะนะฮะติดต่อกับ

แสดงตัวแล้วบอกว่ายินดี
จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้
แล้วก็วันเกิดเหตุไม่ได้เมานะ
แต่เขาบอกว่าเกิดจากโรคประจำตัว

โรคอะไรส่วนที่หนีไป

ก็อันนี้เป็นความจากเขา
ฝ่ายเดียวนะครับก็ไม่ได้มีการตรวจสอบ

คืออาการกำเลิบตอนที่ไม่ใส่เสื้ออยู่

ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ฮะ อ่านี่แหละฮะ